พอทุเรียนมันถึงเวลาจะเก็บได้แล้ว

ใช่นี่ไงหายไปแล้วเก้าลูกทุเรียนหมอนทอง
เก้าลูกคุณผู้ชมเอ้ยคุณยายเนี่ยบอกว่าหูยายอุตส่าห์ธนุถนอมดูแลมานะ
นี่ดูสิคุณยายนั่งเศร้าอยู่ตรงนี้ค่ะคุณยายอายุเยอะแล้วนะแปดสิบห้าปีแล้ว
นี่ตำรวจไปหาเลยไปหายายสวนยายปลูกอะไรบ้างอะจ๊ะ
มีทั้งลองกองมีทั้งเงาะมีทั้งทุเรียนเนี่ยจ้ะแล้วรู้ไหมใช่รู้ไหมเนี่ยชาว
สวนแถวนี้นะเขาก็โดนขโมยอะไรแบบนี้กันไปด้วยยายฟ้องตำรวจเลย
คุณยายเนี่ยบอกว่าคนร้ายขโมยตัดทุเรียนหมอนทองในสวนของยาย
แล้วก็ทิ้งอะไรเอาไว้ให้ดูต่างหน้าไอ้ที่ทิ้งไว้คุณยายก็บอกเจ็บช้ำน้ำใจเหลือเกิน
มันทิ้งอีแตะเอาไว้รองเท้าแตะเอาไว้คู่หนึ่ง รีบ
อนี่ค่ะนี่ค่ะ โอ้โหแล้วยายก็เลยบอกว่าเนี่ยมันมาตัดหมอนทองไปเก้าลูกนะ ครับ
ยายดูแลอย่างดีเลยจะเอาเนี่ยถ้าเกิดขายทุเรียนได้จะเอาตังค์ตรงนี้แหละมาใช้ใช้จ่าย
แต่ดูสิมันมาขโมยไปแบบนี้ และที่พาไปชี้เนี่ยนี่คือลูกสาวของคุณยายนะคะ
คุณยายบอกว่าปกติลูกสาวก็จะคอยดูแลแม่ดูแลสวนผลไม้แต่เสาร์ที่แล้วเนี่ยมีธุระ
ลูกสาวต้องไปนอนที่บ้านอีกหลังนึงอยู่ที่โคกลอยพอกลับมาถึงบ้านนี้เนี่ยก่อนเที่ยงวันอาทิตย์ใช่ไหม
เดินเข้าไปในสวนเอ้า แม่ทุเรียนหายไปไหนอะแม่ เอ้ามันไม่ได้หายมันก็อยู่นั่นแหละก็เดี๋ยวจะตัดขายไง
แม่มานับดูสิยี่สิบสามลูกที่ปลูกไว้มันหายไปเก้าลูกค่ะแล้วแต่ละลูกเนี่ยคือลูกโต
คือกินได้แล้วตัดไปนะคะแล้วที่ผ่านมานะทั้งตัวคุณยายเองลูกสาวยายก็บอกว่า
มันเป็นโจรแบบพืชผลการเกษตรเหมือนกันนะเนี่ยมาเอาแต่พวกนี้ไปค่ะ
เลยอยากให้ตำรวจติดตามจับกลุ่มตัวให้ได้หน่อย
นี่ตำรวจก็บอกยายยายเดี๋ยวรับเรื่องจากคุณยายนะ

ดูคุณยายอายุตั้งแปดสิบกว่ายังปลูกเองได้เลยเออ
แล้วคนที่หนุ่มสาวกว่านี้ไม่ปลูกเองบ้างอะ